คุณผู้ชมฮะเวลาเราเกิดมีทุกข์

แต่ถ้าหาห้องน้ำไม่ได้เราก็พึ่งพาธรรมชาติ
แต่บางครั้งบางคราธรรมชาติก็ลงโทษแล้วนะฮะ

ว่ากางเกงเปียกหรือเปล่า ตอนนี้
เข้าใจนะบางทีก็ขับรถอะเนาะ
แล้วก็หาปั๊มไม่ได้เอาพูดง่ายจะเข้าปั๊ม

เห็นแต่ขาชี้ฟ้าหรือเป็นท่าใหม่
ไอ้ที่เดินไปข้างทางเพราะป่าบางทีมันรก

เหยียบแล้วก็สวบหายไปก็มี

การปลดทุกข์ข้างทางนะจ๊ะ

และที่สำคัญพวกอสรพงอสรพิษ

มีมันมีอันตรายก็ต้องระวังด้วยนะคุณผู้ชม